พลเมืองดี ใช่ฮะ ที่ตามหานะคะ
เมื่อวานนี้ทางจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าก็บอกว่าสี่คนนี้
ยังไม่ปรากฏตัวยังไม่เจอเลย
เพราะเห็นคลิปภาพคลิปข่าวเหตุการณ์
บริเวณหลังวัดป่าสัทธารวม
พื้นที่แถววัดที่คนร้ายไปปักหลักจอดรถแล้วก็ไล่ยิงชาวบ้านเนี่ย
มีสี่คนนี้ไปช่วยเหลือประชาชนอยู่แถวนั้น ใช่ค่ะ
แล้วก็สี่คนนี้ไม่ได้ออกมาแสดงตัวเลยนะคะทางจังหวัดตามหา
เพราะว่าอยากจะยกย่องให้โลกประกาศเกียรติคุณเป็นกำลังใจ
สำหรับคนที่มีจิตอาสาเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนอื่น
มีคนไปช่วยกันเยอะนั่นแหละเหตุการณ์เนี้ยแต่ว่า
คนนี้คือบังเอิญทางจังหวัดบอกว่าคือเห็นชัดว่าช่วยจริง
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ตามจนเจอทั้งสี่คนแล้วนะฮะคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ตามหาสี่ฮีโร่นี้เจอแล้วนะครับไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ช่วยเหลือคนบาดเจ็บในพื้นที่วัดป่าสัทธารวมเมื่อแปดกุมภาพันธ์
ก่อนที่คนร้ายจะไปแถวห้างเทอร์มินอลเทอร์เวนตี้วัน
เอาคนแรกก่อนครับทุกผู้ชมครับคนแรกนะฮะที่คุณปียชาติคงถิ่นไปเจอ
คือจ่าสิบเอกเอกชัยประสบผล ท่านนี้ฮะเป็นทหารสังกัดค่ายสุระนารี
วันที่เกิดเหตุไปช่วยชาวบ้านก็ใส่ชุดทหาร นี่ฮะคุณปียชาติไปเจอแล้วนะครับ
ผู้ชายที่สวมเสื้อแล้วก็หมวกกันน็อกสีเขียวซึ่งเป็นคนแรกที่เห็นคนร้ายอยู่ในวัด
แล้วก็เป็นคนที่ รอดชีวิตมาช่วยเหลือได้อีกหลายชีวิตนี่ฮะชุดนี้เห็นไหม นี่
จาสิบเอกเอกชัยบอกว่าวันเกิดเหตุตอนนั้นประมาณสิบหกนาฬิกากว่านะครับ
ขี่จักรยานยนต์ไปรับลูกสาวที่โรงเรียนแถวนั้นมีโรงเรียน
แล้วก็ขี่รถผ่านประตูหลังวัดป่าสัทธารวมนะที่คนร้ายจอดรถอยู่
แล้วก็ก่อเหตุใกล้ใกล้กับซุ้มประตูวัดนะคนร้ายเนี่ยสวมชุดลายพรางทหาร
อยู่ข้างรถนะครับซึ่งจ่าสิบเอกเอกชัยบอกว่า
ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านรถผ่านคนร้ายเนี่ยยังได้สบตากับคนร้ายด้วยนะฮะ ทีแรกยังนึกว่า ค่ะ
เอาสงสัยเป็นทหารมาช่วยงานวันมาคบูชาที่วัดมีทำบุญมั้ง
กระทั่งรับลูกสาวเสร็จ ก็ขี่รถย้อนกลับมาทางเดิม
ก่อนจะถึงจุดที่คนร้ายปักหลักอยู่ประมาณสองร้อยเมตร
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดแต่ตอนนั้นก็ยังไม่คิดอะไร
เพราะเข้าใจว่าเออสงสัยเสียงประทัดเพราะข้างวัดเป็นสุสาน
ขี่รถไปถึงจุดที่คนร้ายปักหลักอยู่ฮะ
ขี่รถไปเนี่ยห่างกับคนร้ายประมาณสองเมตรเท่านั้นนะครับ
ตอนนั้นเห็นคนร้ายจากชุดทหารที่เป็นชุดลายพรางที่เห็นตอนแรกอะ
คนร้ายไปเปลี่ยนชุดนะฮะไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดพลเรือนสวมเสื้อสีน้ำเงิน
แล้วประตูรถก็ยังเปิดอยู่นะครับซึ่งตอนนั้นเหลือไปเห็นปืนสงครามด้วย
แต่ก็ยังสบตาไปเห็นคนร้ายอยู่นะค่ะเออแต่ว่าโชคดีที่คนร้ายเนี่ย
เห็นจ่าสิบเอกเอกชัยสวนไปสวนมาอยู่สองรอบอะ คือมันไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ยิงใส่ไม่ได้ทำอะไรเลยจนกระทั่งขี่จักรยานยนต์ไปถึงประตูหลังวัด
เห็นรถตำรวจจอดขวางอยู่ แล้วตำรวจก็นอนเสียชีวิตอยู่หนึ่งนาย
ถึงรู้ว่าอ้าวมีการยิงกันเกิดขึ้นซะแล้ว
ก็เลยรีบขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปตามช่องเล็กนะฮะ
เพื่อจะไปบอกให้กับทุกคนหลบอย่าเข้ามาตรงนี้
แล้วตอนนั้นไปเจอตำรวจสามนายตำรวจเรียกให้หยุดรถ
โชคดีที่ตำรวจไม่เข้าใจผิดเพราะว่าตอนที่ขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ย
มีลูกสาวซ้อนท้ายมาด้วยไงไปรับลูกที่เพิ่งเสร็จ
งานวันมาคบูชาเป็นกิจกรรมที่โรงเรียน
ก็เลยเล่าให้ตำรวจฟังว่าเออเนี่ยผมเห็นคนร้ายนะ
แต่งกายแบบนี้แบบนี้ใส่เสื้อแบบนี้รูปภัณฑ์สันธารเป็นยังไง
แล้วจากนั้นก็รีบวิ่งไปที่บริเวณสามแยกข้างวัด
ตามภาพเนี่ยฮะเพื่อไปสกัดไม่ให้รถผ่านมาจุดนี้ที่มีคนร้ายอยู่

มาช่วยกันในการปิดจราจรแถวนั้นไม่ให้ประชาชนผ่านไปผ่านมา
ก่อนจะออกไปเหมือนกับช่วงสับกันเนี่ยเขาเข้าไปที่รถอีกรอบหนึ่งเลยด้วยหุนหันเหมือนกัน
เพื่อที่จะหยิบบางอย่างในรถ
นะครับบีบแรงอย่างก็ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธ
พอออกขวาไปได้สักพักนึงเนี่ยนิดเดียวเนี่ย
เสียง เสียงยิงมันมีเสียงยิงปืน

แต่ห่วงเวลาไม่นานจากนั้น

มันกลับเปลี่ยนวิถีไปที่ในป่า
เรารู้แล้วว่าข้างในมีอะไร เราก็เลยอธิบายเขาว่า ผมอะผ่านมาได้ข้างในน่ะคนก่อเหตุเนี่ย เมื่อตอนผมตอนแรกเลยก็พูดเริ่มต้นให้เขาฟังนิดเดียวแต่ชุดพรางตอนเนี้ยเปลี่ยนเป็นชุด
เรือนสีน้ำเงินหมดแล้วแล้วก็มีปืน
ไม่ได้เป็นคนก่อการก่อเหตุตัวนี้

เป็นสุสานจีนแล้วก็ถึงว่าไปสามแยกก็ปลอดภัยระดับหนึ่ง
ตำรวจก็ทำหน้าที่ของเขาดีมากอยู่เขาก็อยู่ตรงพื้นที่เกิดเหตุ
แต่เขาเข้าใกล้ไม่ได้เนื่องจากว่าด้วยรัศมีการยิงแล้วเนี่ย
อันตรายเขาผมว่าเขายังไม่เห็นเลยว่าอาวุธที่ใช้ยิง
เป็นอาวุธอะไรเพราะว่านั่นจุดนั้นแหละคือสำคัญ
คนมีกี่คนใช้วุฒิอะไรบ้างเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่เขาไม่ทราบ
เพราะฉะนั้นจะให้เขาไประงับเหตุได้โดยทันควันเนี่ยผมก็เห็นใจเขาอยู่นะ

ผมอาจจะช่วยในเรื่องของงาน อันนี้ไม่ได้ต่อต้านไม่ได้
แต่ผมจะช่วยในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยได้
ในส่วนนี้ผมก็จึงคิดว่าเพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่นั้นมานาน
รถมาเรื่อยเลยรถเบนท์มารถมอเตอร์ไซค์มา
ก็ขออนุญาตครับรบกวนเพราะมันมีเหตุอยู่ด้านหน้า
มีการกาดยิงอยู่ด้านหน้าขอให้ไปทางหนองสโหน่

แต่ก็ต้องไปขอร้องเขาว่าขออนุญาตให้ไปทางนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
เขาก็ยินดีทุกคนแรกเขาอาจจะไม่เข้าใจ

โอ้โหนี่ไงนี่ถ้าไม่มีคนไปช่วย
แล้วรถผ่านไปหลายคันไม่รู้จะไปโดนกระสุนหรือเปล่า
ละหนแน่นอนใช่นะฮะโอ้โห แล้วนี่นะฮะจ่าสิบเอกเอกชัยนะครับ
แล้วก็ประสบเหตุพอดีเนี่ยสิ่งที่โอ้โหฟังแล้วน่าหวาดเสียวที่สุด
ก็คือขี่รถเจอคนร้ายระยะประชิดแบบประชิดตัวเลย
ขี่รถผ่านไปสองรอบนะฮะ ซึ่งจ่าสิบเอกเอกชัยบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่า
กุศลที่ได้ทำมาก็ได้ เนื่องจากชอบทำบุญช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้ว
แล้วก็เคยไปผ่านงานช่วยเหลือประชาชนในฐานะทหารมาหลายที่
ปี สี่ศูนย์สี่หนึ่ง นี่เคยไปช่วยงาน ยู เอ็น ที่ติมอร์ตะวันออกมาแล้วนะครับ
ช่วยเหลือหมาแมวจรจัดนี่ช่วยหมดไปรบชายแดนไทยกัมพูชาสามจังหวัดชายแดนใต้
ก็ไปมาหมดแล้วนะฮะวันเกิดเหตุก็เลย อาจจะเป็นเพราะว่า ลูกสาวอีก
ลูกสาวห้อยพระกรุพระธาตุนาดูล บุญบรมีของพระธาตุนาดูลก็อาจจะช่วยให้รอดชีวิตมาได้
แล้วก็ด้วยความที่ใจเป็นจิตอาสาช่วยคนอื่นนะคะส่วนฮีโร่อีกคนนึงค่ะที่ทีมข่าวของเราตามเจอ
เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ช่วยเหลือประชาชนบริเวณวัดป่าสัทธารวมนี่ค่ะ
นายสมพรศรีสืบเชื้ออายุห้าสิบสี่ปีเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นจิตอาสาเป็นอาสาตำรวจบ้านนะคะ
ใส่เสื้อสีชมพูนี่ค่ะ ก็มาช่วยสกัดรถค่ะ ช่วยปิดการจราจรท่ามกลางเสียงปืนที่ดังขึ้นตลอดนะคะ
นายสมพรบอกว่าหลังจากได้รับแจ้งทางวิทยุก็รีบมาที่วัดเลยนะคะมาเจอจ่าสิบเอกเอกชัยนี่แหละกำลังสกัดรถอยู่
รถหลายคันพยายามจะฝืนไปนะคะแต่ก็มาช่วยปิดกั้นอีกแรงว่าไปไม่ได้ไปไม่ได้มีเหตุร้ายอยู่ช่วยโบกอะค่ะตอนนั้นรถเยอะ
แต่กระสุนของคนร้ายก็เสียงดังอยู่ตลอดเวลาคนร้ายกำลังกราดยิงอยู่เลยอะค่ะเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะที่กระสุนดังอยู่ที่บริเวณนั้น
ผมได้ฟังวิทยุว่ามีผู้ร้ายยิงกันอยู่ในวัดป่า ผมก็เลยมาช่วยความว่าเป็นจิตอาสาก็เลยว่าเราเคยเป็นผู้ช่วยมาก่อน ก็เลยช่วยปัดรถไม่ให้ประชาชนไปครับ คือปิดถนนอย่างเดียวอะครับ มันเสียงอะได้ยินเสียงโอ้โหมันรัวปัน
ยิงแบบไม่เหลือนะครับอีกคนนึงครับทุกผู้ชมครับ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเมตตานะฮะที่มาช่วยกัน
แล้วก็ไปช่วยชีวิตเหยื่อที่ถูกยิงด้วยนายเฉลิมศักดิ์สุนทยากร
อายุสามสิบสี่ปีอาสากู้ภัยสว่างเมตตานะฮะถ้าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาสวมเสื้อสีเทานะครับซึ่งได้ไปช่วยจ่าสิบเอกเอกชัยโบกรถ
ในการกันผู้คนไม่ให้เข้ามา
คนนี้นะฮะคนเดียวกันนะครับนี่วันที่เกิดเหตุเนี่ยสวมเสื้อสีเทานะครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่เข้าไปช่วยชีวิต นายนโชธ โชธกลางอายุสิบแปดปี
ที่ถูกยิงอยู่ที่วัดนายเฉลิมศักดิ์บอกว่าพอได้รับแจ้ง
วิทยุว่ามีเหตุยิงกันที่วัดก็รีบมาที่วัดป่าสัทธารวมทันที
เพราะว่าตอนนั้นกำลังทำงานอยู่ที่สุสานข้างวัดมาถึงเห็นจ่าสิบเอกเอกชัยกำลังโบกรถอยู่
ปิดถนนอยู่ก็เข้าไปช่วย โดยตอนนั้นได้อ้อมไปทางประตูด้านหลังวัด
ออกมาจากเบาะหลังด้านซ้ายของรถโตโยต้าสีทอง
ที่เป็นคนขับถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
พี่ทหารที่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ มาบอกว่าให้ให้ปิดปิดถนนไว้
เพื่อไม่ให้คนเข้าเข้าไปถ้าคนคนเข้าไปได้คนจะตายเยอะ
ไปช่วย ผู้หญิงที่ว่าอยู่ในรถรถข้างเขา
กับเด็ก เด็กเด็กนักเรียนที่อยู่ในรถแคมแคมรี่

จิตใต้สำนึกของของการเป็นกู้กู้ภัยไง
ก็เห็นเห็นคนอื่นรอดรอดชีวิตเราก็ดีใจกับเขาด้วย
ก็ใจก็อยากจะให้ให้เขารอดหมดอะ
แต่ว่าเราทำได้แค่แค่แค่แค่นั้นไง
ก็เสียใจกับคนที่ว่าเสียชีวิตด้วย
ส่วนพลเมืองดีคนที่สี่นะคะที่ทีมข่าวของเรา

นะคะนี่ค่ะครับนางสาวอภิรนุษย์สุคลทรักษ์
เป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสว่างเมตตา
ก็คือคนที่ใส่ชุดสีขาวตามภาพในวันเกิดเหตุ
นะคะ หลบอยู่มุมกำแพงใกล้กับประตูด้านหลังวัด
นี่ค่ะคือเขาไปช่วยช่วยคนที่ถูกยิงอะค่ะ
เสี่ยงชีวิตไปช่วยนางวัฒนยาแสงประสิทธิ์ถูกยิงบาดเจ็บค่ะ
ส่วนสามีร้อยเอกสิริวัตรแสงประสิทธิ์
เอาตัวเองบังกระสุนให้ภรรยา
แล้วก็ไปช่วยเหลือตำรวจอีกหนึ่งนายจนรอดชีวิตนะคะ

แต่เข้าไปไม่ถึงจุดที่คนร้ายก่อเหตุ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์อ้อมไปทางด้านหลัง
ตอนนั้นเห็นแล้วว่าตำรวจถูกยิงตาย

เจ้าหน้าที่กำลังยื้อชีวิตกันอยู่ริมทาง
ค่ะตัวเองก็เลยเสี่ยงชีวิตเข้าไปพร้อมกับนายเฉลิมศักดิ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปดึงตัวนางวัฒนยาแสงประสิทธิ์
ภรรยาของร้อยเอกสิริวัตรนะคะที่ถูกยิงบาดเจ็บดึงออกมาจากรถ
นะคะครับแล้วก็ช่วยตำรวจอีกนายหนึ่งที่ถูกยิง
นำส่งโรงพยาบาลจนรอดชีวิตสองคนเนี่ยค่ะ
คือเพราะเขาไปช่วยดึงออกมาช่วยพาไปส่งโรงพยาบาล
พออีกทีนึงเขาก็แจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บสามลาย
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนมากับเพื่อนชื่อหมู
มาช่วยคนเจ็บฝั่งนี้แต่ทีนี้มีตำรวจบาดเจ็บหนึ่งลาย
ที่ว่าโดนยิงขาอีกคนนึงก็โดนยิงหลัง
แล้วก็อีกคนนึงโดนเฉียดกระสุนเฉียด
ก็เลยมาช่วยแล้วทีนี้เขาก็เอาไปโรงพยาบาล
ทีนี้ก็มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งลาย
นอนตรงเสาไฟฟ้าที่เป็นแก๊ป
แต่ทีนี้เราก็รอรอคำสั่งจากตำรวจว่า
ให้เข้าไปช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บ

กระสุนก็ยิงออกมาเราก็เลยต้องรอหลบกระสุนก่อน
ผู้หญิงที่รอดตายคือเขามาจากต่างจังหวัดไง
แล้วทีนี้เขารอดพระท่านเรียก
โยมโยมโยมผู้หญิงรอด
ผู้หญิงโดนยิงแขนเพราะว่าสามีเขานอนทับ
แล้วเขาเลยรอดเขาเจ็บแค่แขน
คือเขาเดินลงมาหาเราช่วยด้วยช่วยด้วย
เขาบอกอย่างนี้เลยเขาบอกกันแล้วว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
เขาเรียกแล้วเราก็เลยประคองเขา
แล้วก็เรียกให้รถพยาบาลมาช่วย
ใจเขาใจเราเนาะเพราะว่าเขามีครอบครัว
เขามีพ่อมีแม่มีลูกมีอะไรอย่างนี้

เราก็ภูมิใจนะแต่เราก็ทำไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไร
คือเราอยากให้เขารอดทุกชีวิต
นี่ฮะก็สุดยอดจริงนะครับ

ยังมีอีกหลายคนเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ที่ได้ช่วยเหลือกันในวันนั้นนะครับ
ในทุกจุดที่คนร้ายไปก่อเหตุ
ก็มีทั้งที่ตามเจอกันแล้ว

ต้องการที่จะมอบรางวัล

ต้องชื่นชมทุกคนจริงนะคะ